เอาพาไปทัวร์ถิ่นเก่ารังสิต ปทุมธานีคือ ค่ะ
จะมีมรังสิตมีมกรุงเทพรังสิตแล้วก็ธรรมศาสตร์รังสิตครับ

แล้วผมเห็นนะบางคนนะที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่า
มันทำให้หวนนึกย้อนไปปี ห้า
โอ้ยขนลุก ขนลุก ขนลุกเลย
เพราะมันท่วมมาจากรังสิตมาแล้วสักพักมันจะมาดอนเมือง
เซียรังสิตครับอีกหนึ่งห้างที่ชาวรังสิตไปกันเยอะ
ชาวเน็ตเขาถ่ายมาให้ดูนี่เป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
พอฝนตกหนักต่อเนื่องเนี่ยก็น้ำท่วมสูงหลายพื้นที่ครับ
เขตเทศบาลนครรังสิตอันนี้เป็นหน้าทางเข้าเซียรังสิตนะ
ฮะ ไปจนถึงด้านในอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งอะ สูงเกินระดับฟุตบาทแล้ว
ร้านฟาสฟู้ดที่อยู่ด้านหน้าเซรังสิตปิดเลย
โอ้ประกาศปิดให้บริการนั่นน่ะ เนี่ย
โอ้โหแล้วนี่พี่เบิร์ตดูในร้านสิ ต้องยกเก้าองเก้าอี้ขึ้นแล้วอะค่ะ โอ้โห ครับ
โอ้โหถ้าจะไปกินเบอร์เกอร์เนี่ย ก็เป็นเบอร์เกอร์ชุ่มน้ำ เออ
โอ้โห โอ้โหก็จะแบบนี้เลยนะเขาก็เลยปิดให้บริการชั่วคราวไปก่อนครับเพราะว่ามันท่วมเข้าไปในร้านเลย
นี่กำลังทยอยทยอยจะขึ้นที่จอดรถกัน
แล้วก็ตรงทะลุออกไปด้านหน้าครับบางจุดเนี่ยน้ำก็ท่วมไม่สูงมากต่ำหน่อย
แต่บางจุดนี่ท่วมถึงขอบประตูด้านล่างเลยก็มีเหมือนกันครับ

จากเซียครับขยับไปหน่อยก็ฟิวเจอร์พาร์ค
ก็มีไม่กี่ห้างหรอกที่ชาวรังสิตก็ไปกัน
ฟิวเจอร์พาร์คนี่คลิปนี้คนใช้ Twitter รายหนึ่ง
มาโพสต์กับข้อความระบุว่ารังสิตก็ประมาณนี้

รถเล็กด้วยนะ โอ้โห
ฝากระโปรงน้ำขึ้นฝากระโปรงแล้ว
คือพี่เบิร์ตเท่าที่ดูตรงนั้นมันเป็นแอ่งไปใช่ไหม
เพราะว่ารถที่จอดอยู่ริมคือมันยังแบบไม่ถึงครึ่งล้อ
เวลาขับสวนกันเนี่ยนะคลื่นทั้งสองฝั่งเนี่ย
ก็กระทบของรถทั้งสองฝั่งเลยเป็นแบบนี้เลย
เขาถามว่ากลับบ้านยังไงเอ่ย

เป็นจุดทางเข้าและลานจอดรถหน้าห้างฟิวเจอร์ปาร์คเลย
โอ้โหท่วมถึงฝากระโปรงหน้ารถเลยก็มีนะ
ดูแค่มุมสูงเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟิล
ไปดูอารมณ์จริงของคนที่ต้องฝ่าน้ำท่วมเข้าห้างฟิลเจอร์ปาร์ค

รถเรา โอ้โห
ห้างฟิวเจอร์นะจ๊ะทุกคน
โอ้ my god ฉันกำลังขับรถในอะไรเอ่ย
นี่คือแบบโชคดีมากที่ รถเราเป็นรถกระบะยกสูงนะคะ

โอ้ยตายตายโหงแล้วโอ้ยตายตายตายตายตาย
คือขับไปลุ้นไปไม่รู้รถจะดับเมื่อไหร่

ถ้าคันอื่นตายเราก็อาจจะตามเข้าไป
นี่คือขนาดเขาบอกว่าเขาเป็นกระบะยกสูงนะ
เนี่ยเอาจริงสภาพตรงนี้ค่ะเหมือนเป็นคลองแล้วคุณผู้ชม

ดังนั้นเดี๋ยวเราเขยิบไปตรงถนนเรียบคลองรังสิตหน่อย
ช่วงรังสิตคลองหนึ่งดูซิว่าจะขนาดไหน
นี่ค่ะชาวบ้านเขาจะเรียกตรงนี้สะพานแดง

แม่ค้าร้านยำปากซอยรังสิตนครนายกสิบแปดชื่อเจ๊ดาราเนี่ยนะถ่ายคลิป
ชาวบ้านต้องลุยน้ำกลับเข้าบ้าน
แล้วทางเทศบาลนครรังสิตแล้วก็ทหารเขาก็เอารถเป็นรถยกสูง
บริการรับส่งชาวบ้านตั้งแต่หัวค่ำเลยค่ะ
แล้วก็ระดับน้ำลดลงจากช่วงกลางวันลดลงมาเล็กน้อยนะคะ
ไปดูแถบเมืองเอกบ้างตำบลหลักหกครับอำเภอเมืองปฐุมธานี
เนี่ย น้ำก็ท่วมสูงเต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
การสัญจรก็การสัญจรก็ยากลำบากครับต้องใช้บรรทุกหกล้อ
พานักศึกษาออกมาจากมรังสิตครับ
ล่าสุดเนี่ยทางมหาวิทยาลัยประกาศแล้วนะ ค่ะ
เรียนออนไลน์เจ็ดวันตั้งแต่วันนี้ครับเก้ากันยาไปจนถึงสิบหกกันยาเลย
เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาแล้วก็บุคลากร
ของมหาวิทยาลัยด้วยฮะ โอ้โหนี่แล้วก็จะมีภาพรถจอดหนีน้ำนะ ครับ

บนทางด่วนบนโทเวย์อะไรพวกนี้

จอดต่อกันต่อกันแบบนี้ฮะ
นี่ครับเขาจอดกันบนโทเวทางขึ้นด่านเก็บเงินอนุสรสถานครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยขอร้องให้จอดซ้ายสุดอย่างเดียวนะขอเลนเดียว
อย่าไป เพิ่มมาเป็นสองเลนนะ
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทางเทศบาลนครปทุมธานีเขาจัดให้เป็นที่จอดรถหนีน้ำของประชาชนครับ
และยังมีอีกสองแห่งครับที่จอดได้คือที่โดมซอยรังสิตนครนายกสามสิบหรือว่าซอยโรงสี
นอกจากนี้ห้างอย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเองครับ
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตสนามบินดอนเมืองก็เปิดให้ประชาชนเอารถมาจอดหนีน้ำได้นะ

คุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำที่ปฐุมธานีนะครับ
ต้องบอกว่ากรมชลประธานเขาเอาเครื่องสูบน้ำ

แต่ปริมาณน้ำใน คลองรังสิตประยุรศักดิ์ครับ
เมื่อวานนี้สูงที่สุดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตร
ลดลงมานิดนึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตร
แต่ทงยังแดงแจ๋อยู่นะ
ทงยังแดงแจ๋อยู่ยังอยู่ในเกณฑ์เสี่ยงอันตรายสูงสุดอยู่นะครับ
ผู้สื่อข่าวไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่เทศบาลนครรังสิต
จังหวัดปฐุมธานีแบบเรียลไทม์นะครับ
เมื่อคืนดูเลยตีสี่ครึ่งเมื่อเช้าเนี่ยเนี่ยที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย
ตีสี่ครึ่งพบว่าระดับน้ำในคลองรังสิตประยุรศักดิ์นะครับ
เขื่อนสะพานแดงระดับน้ำยังสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรครับ
ไม่แตกต่างจากช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ไปสักเท่าไหร่ที่มีการประกาศทงแดงนะครับ
แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำว่ามีความเสี่ยงอันตรายสูงสุดให้อยู่ในสถานที่ปลอดภัย
ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานียังไม่คลี่คลายนะครับ
น้ำจากคลองรังสิตเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนโดยเฉพาะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร
เรียบคลองรังสิตในพื้นที่ตะบนคลองสามอำเภอคลองหลวงน้ำท่วมขังหลายหมู่บ้านครับ
น้ำท่วมตั้งแต่ปากทางเข้าหมู่บ้านเลยนะไปจนถึงซอยย่อยต่างๆเนี่ยประชาชนต้องเดินลุยน้ำนะครับเข้าหมู่บ้านอย่างยากเย็นแสนเข็ญค่ะอืม
ส่วนแนวทางในการแก้ปัญหาน้ำท่วมเลยยังไงปทุมธานีก่อนหน้านี้บิ๊กแจ๊สเคยประกาศว่าน้ำจะไม่ท่วมปทุมธานี

แต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละนะครับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างครับนายกอบจปทุมธานีท่านลงพื้นที่ไปกับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ด
ไปติดตาม สถานการณ์น้ำนะฮะ ในพื้นที่โครงการส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษารังสิตใต้ปทุมธานี ไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มอีกเก้าเครื่องเพื่อเสริมการระบายน้ำนะครับ
ท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์นายกอบจปทุมธานีระบุว่า หลังจากฝนตกหนักในช่วงตั้งแต่เที่ยงของเมื่อวาน ท่านประสานเลย อืม
ประสานไปยังโครงการรังสิตเหนือก่อนบอกท่านท่านหยุดปล่อยน้ำในทุกคลองนะ และประสานไปยังจังหวัดนครนายกใกล้เคียงบอกท่านท่านหยุดปล่อยน้ำนะ นะครับ อ่า ใช่
เพราะขณะนี้รังสิตจมแล้ว รังสิตจมแล้วน้ำเข้าบ้านแล้วครับ มันเอาไม่อยู่แล้วรังสิต ค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยยังคงสูบน้ำออกมา คือท่านบอกว่าท่านก็เข้าใจเพราะ อืม
กรุงเทพมันไม่มีทางไป ใช่ฮะ ก็มาลง ก็ต้องสูบมามาออกทางปทุมนั่นแหละ

เสริมประสิทธิภาพในการเร่งระบายน้ำในคลองรังสิต
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม

สามารถเดินเครื่องได้ยี่สิบเครื่องแล้วนะ

ศักยภาพเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชน

ยอมรับว่าน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ย
โอ้โห ฝนมาตกหนักต่อเนื่อง

จังหวัดเนี่ยยังประสบปัญหา
น้ำที่ปล่อยมาจากนครนายกอีก

จังหวัดได้วางแผนเพื่อเตรียมรับมือน้ำท่วม

จัดพื้นที่แก้มลิงรองรับน้ำก็แล้ว

ชะลอการระบายน้ำผ่าปฐุมธานีหน่อยนะท่านนะ
แล้วก็ระดมเครื่องสูบน้ำ

และขอโทษประชาชนที่ต้องทำให้เดือดร้อน